เมื่อวานนี้สรุปแล้วสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ประกาศรางวัลออกมา
รางวัลที่หนึ่งเนี่ยห้าเก้าหกสามสองสี่นะครับ

ใช่บอกว่าไปเจอน้องทั้งสิบสามชีวิต
อยู่ที่บริเวณเนินนมสาววันที่๒
กรกฎาคมคือเดือนเจ็ดก็เลยเป็นสองเจ็ด
ใครซื้อถูกก็โดนไปนะฮะหมายถึงได้รับโชคไป
แต่ว่าหลายคนบอกโอ้โหเลขมาเยอะเหลือเกิน
ใครจะไปซื้อตามได้ถูกนะฮะ
ส่วนอีกเลขหนึ่งนั่นก็คือสองเจ็ดเนี่ย
มันไปตรงกับเลขทะเบียนรถ
ซึ่งเป็นทะเบียนรถเก๋งของหนุ่มวิศวกรที่หายตัวไปเจ็ดปี
และพบว่ารถคันนี้ไปจมน้ำอยู่
เจ้าหน้าที่กู้รถคันนี้ขึ้นมาได้
แล้วก็พบโครงกระดูกของวิศวกรลายนี้อยู่ในรถ
เราเคยนำเสนอข่าวนี้ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม

โดยอย่างที่บอกไปรางวัลเลขท้ายสองตัวคือสองเจ็ดเนี่ย
หมายเลขทะเบียนยหญิงลอลิง สี่สามสองเจ็ด กรุงเทพมหานครนี่คุณ

ที่เป็นรถที่ข้างในมีโครงกระดูกของนายเรืองฤทธิจิตโท
หรือว่ากบอายุ สามสิบห้า ปีชาวขอนแก่นวิศวกรหนุ่ม
หายตัวไปพร้อมกับรถคันดังกล่าว
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือว่าประมาณ เจ็ด ปีที่แล้ว
กระทั่งมีคนมาพบเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา

สอดคล้องกับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีของนายศิรวัตรพรมคลี่นักไตรกีฬา
ซึ่งเป็นคนพบคนแรก
ขณะที่เขาซ้อมว่ายน้ำอยู่ที่บึงแห่งนี้
หลังการออกสลากก็พบว่าชาวจันทบุรีต่างให้ความสนใจ
พูดถึงไปต่างนานาเลยล่ะครับ
ด้วยเลขรถทะเบียนรถคันนี้นะครับ

เพราะรางวัลเลขท้ายสองตัวคือ สองเจ็ด จริง ๆ นะครับ
และถ้าหากนำเลขสามตัวของทะเบียนรถเก๋งคันนี้
คือ สามสองเจ็ด เนี่ย

คือ สามสองสี่ เนี่ยนะครับ
ไปซื้อนะก็น่าจะถูกด้วย

ไม่ได้นึกถึงตัวเลขดังกล่าวแล้วก็ไม่ได้ซื้อ

เขาก็เลยเอองั้นเอาเลขของสิบสามหมูป่า
กับเลขของบอลโลก สี่สองสองสี่ อะไรละกันนะ
เพื่อไปซื้อนี่ชาวจันทบุรีเขาบอกเขาก็เสียดายเหมือนกันนะครับ